ต้นสังกัดของชนะทิพย์สงกระสินเจ้าตัวมีโอกาสได้ขึ้นไปร้องเพลงครับ
ภาษาญี่ปุ่นร่วมกับทางโยชิฮิโรวาราชินะประธานสโมสรนะครับ
แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลสะดุดตาแล้วกลายเป็นที่ฮาคือชุดของเจนี่แหละครับ
สวมเสื้อกล้ามสีขาวแว่นตาสีดำก็อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
มีผ้าคาดหัวกางเกงคล้ายชุดฝึกของพวกทหารนะครับ
ก็แต่งตัวเหมือนกับประธานสโมสรนะครับ
แล้วก็ประธานเนี่ยเขาก็สะพายกีต้าบันเลงเพลง ร้องเพลงบนเวทีนะครับ
เพื่อมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กับบรรดาแฟนบอลของสโมสร

แฟนบอลชาวไทยต่างก็บอกเป็นเสียงด้วยกันว่า
ชนะทิพย์ในม่านนี้ดูคล้ายกับพี่แอดคาราบาลเลยครับ
ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังของบ้านเรานะครับ
ไปฟังบางช่วงบางตอนของการร้องเพลงของเจกันหน่อยครับ
ก็ถือเป็นเพลงเพื่อชีวิตแนวญี่ปุ่นนะครับ
ชื่อเพลงที่ชนะทิพย์ร้องนะครับก็มีชื่อว่า
หมายความว่าแมลงปอนะครับ
คนร้องก็คือคุณซูโยชินากาบูชินะครับ
เป็นเพลงดังของเจ้าตัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ
แปลได้ใจความก็ประมาณว่าเจ้าแมลงปอที่กำลังสุขใจ
โบยบินไปที่ใดเจ้าดูมีความสุขพร้อมใบหน้าที่เปื้อนด้วยรอยยิ้มนะครับ
นี่เป็นเวอร์ชั่นเพื่อชีวิตของญี่ปุ่นนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดของทางฟอนตาเล่นะครับยังมีลุ้นป้องกันแชมป์หลังจากที่
อยู่อันดับสามมีสามสิบเจ็ดคะแนนจากยี่สิบนัด
ตามหลังโยโกฮามาเอฟมารินอสจ่าฝูงอยู่แปดแต้มนะครับ

เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ